ลับการฝึกม้าขึ้นอยู่กับผู้ฝึกแต่ละคนว่าจะเริ่มฝึกแบบใดบ้าง
แต่ส่วนใหญ่จะต้องสร้างความคุ้นชินกับอุปกรณ์ต่างที่จะใช้สำหรับการลากรถ
จะได้ไม่ตื่นกลัว ซึ่งสิ่งสำคัญสำหรับการฝึกม้าช่วงเริ่มต้นคือ
การฝึกม้าให้หัดเหยียบเชือก
โดยจะต้องฝึกม้าให้คุ้นกับเชือก
ฝึกให้รู้จักหัดเหยียบเชือกด้วยเท้า
และฝึกให้รู้จักการยกเท้าขึ้นด้วย
เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นกับม้าจากการโดนเชือกพันขา ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหา